อีกหนึ่งที่ที่จะพาไปนะครับแน่นอนมันช่วงโค้งสุดท้ายคนก็ไปกันเยอะนะครับ
ที่จังหวัดอุดรธานีพาไปที่นั่นโอ้โห เกาะเจ้าแม่นาคี
เฮ้ยเนี่ยต้องนั่งเรือไปแบบนี้ ใช่แล้ว
บางคนบอกว่าเอ๊ะไปอุดรธานีมักจะไปที่ ที่ไหนนะคำ ชะโนด
คำชโนธอย่างเดียวเฮ้ยถ้าคุณไม่ได้ไปที่นี่เกาะเจ้าแม่นาคี
ก็ถือว่าพลาดเหมือนกันนะ ครับที่นี่เกาะเจ้าแม่นาคี ใช่
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีบรรยากาศตอนนี้คึกคักมาก
หลายคนนะครับก็ลงเรือไปที่เกาะเจ้าแม่นาคี
ไปกันแบบไม่ขาดสายเพื่อไปกราบไหว้สักการะ
ขอโชคลาภเจ้าแม่นาคีในช่วงปลายปีแบบนี้
นี่ เขาบอกมาว่ามีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น
แล้วก็สร้างความฮือฮากันไปทั่วเกาะเลย ยังไง
คือเนื่องจากคนที่ดูแลสารเจ้าแม่นาคีเนี่ยนะ
เล่าว่าเมื่อวันพระที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจาก
จังหวัดสกลนครมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
พร้อมกับจุดทูบกำยานจำนวนสองดอก
เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยจุดไว้สองดอก
จากนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาแล้วหลายวัน
ไอ้ทูบกำยานนั้นน่ะ ยังคงรูปร่างแบบนี้อยู่เลย

จริงทูบเนี่ยเวลาจุดแล้วเนี่ยมันต้องสลายไปใช่ไหมครับ
ใช่มันจะสลายมันจะยุ่ยลงไป
แล้วที่สำคัญโอ้โหถ้าใครเล็งดีๆเมื่อสักครู่

มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่เหมือนเป็นตัวเลข
เอาล่ะทีนี้มันก็สร้างความฮือฮาขนลุกขนพอง
ก็ว่ากันไปคุณผู้ชมครับมันเป็นความเชื่อนะ
แล้วงานนี้ไปถึงอุดรธานีทั้งที
แวะไปที่เกาะคำชโนธซะหน่อยสิล่ะ
อ่าซะหน่อยเดี๋ยวจะว่าไปไม่ถึง
เออไปที่เกาะเจ้าแม่นาคีแล้วก็ต้องไปที่เกาะคำชโนธ
ค่ะโอ้โหคำชโนธเดี๋ยวนี้ผ้าขนาดนี้เลยเหรอ
น้องใบตองคุณไปครั้งก่อนยังไม่เท่านี้เลยใช่ไหม
ไม่เจอผ้าเจ็ดสีขนาดนี้เลย
ไปที่นี่ครับที่วังนาคินนะครับแห่งบ้านโนนเมืองกันอีกที่หนึ่ง
เขาบอกว่าที่นี่ก็ฮือฮาไม่แพ้กัน
เพราะว่าบริเวณโคนต้นมะเดือยักษ์อายุนับร้อยปี

งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด

ขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ของใครอะ

พ่อจ้ำเขาทำพิธีก็จะมีขันน้ำมนต์แบบนี้
เอ้าก็ส่องกันไปถ่ายรูปกันไป
มันก็เป็นทรงของน้ำตาเทียนที่คดเคี้ยว งอโค้งตรง อืม
แล้วก็มันมี อารมณ์มันเหมือนมันเหมือนศิลปะ
เป็นภาพแอฟสแตรก มันมีจิตวิญญาณซ่อนอยู่ในนั้น
ใครถ่ายแล้วติดอะไรไปก็ว่ากันไป

บอกถึงจิตวิญญาณของน้ำตาเทียนได้เหรอ แหม ค่ะ ผมก็เล่าให้ฟัง มองให้มันเป็นศิลปะมองให้มันเป็นอะไรที่แบบ เออ เออ แล้วมันก็มีตัวเลข มันเป็นศิลปะ มันมีจิตวิญญาณ มันอยู่ในสายเลือด ซ่อนอยู่ ไม่ได้บอก
ว่ามันจะเป็นตัวเลขมงคลอะไรยังไงนะบอกแค่ว่าชาวบ้านเขาเชื่อว่าว่ามันอาจจะ ให้โชคให้ลาภอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ